มาดูเรื่องของการขโมยเงินกันหน่อย
พูดถึงตู้ที่ถูกขโมยกันบ่อยถูกงัดกันบ่อย
ถ้าไม่ใช่ตู้บริจาคในวัดก็ตู้เติมเงินโทรศัพท์

เป็นสองตู้ที่โดนขโมยบ่อยที่สุดนะคะ
และที่กระบี่ค่ะมีเฟซบุ๊คเขาแชร์คลิปคนร้าย

งัดไปงัดมายกไปทั้งตู้เลยค่ะ

โยกจนตู้ล้มแล้วก็ยกไปแบบนี้เลย
เป็นคลิปที่ผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อว่าเปตองเข้าฟ่างโพสต์เอาไว้นะคะ
เป็นคนร้ายไปงัดตู้เติมเงินหยอดเหรียญ

โดยใช้อุปกรณ์ขันน็อตที่ฐานของตู้
แล้วก็เอาครีมตัดเหล็กที่เตรียมมาตัดบริเวณขาตู้

โยกอยู่หลายครั้งจนตู้ล้มลงมา
แต่รวมแล้วเวลาในการก่อเหตุแค่แปดนาที
แล้วก็ยกอุ้มไปทั้งตู้ขึ้นรถจักรยานยนต์หลบหนีไปเลย
โอ้โหขึ้นรถจักรยานยนต์ด้วยนะตู้ก็ไม่ได้เล็ก

อยู่ภายในบริเวณตลาดสดบ้านตลาดเก่าตำบลกระบี่ใหญ่ค่ะ
นางอรุณวันเล่าให้ฟังบอกว่าคืนเกิดเหตุ

ก็เลยอาศัยช่วงนี้แหละค่ะไปลงมือก่อเหตุ
ซึ่งทรัพย์สินที่ได้เป็นเงินที่อยู่ในตู้เติมเงิน

ส่วนร้านของตัวเองถูกคนร้ายงัดลักทรัพย์รวมแล้ว

ที่ผ่านมาโดนไปห้าครั้งจับคนร้ายได้แค่ครั้งเดียวค่ะ
แม้จะมีตู้แดงที่มีตำรวจชุดเฉพาะกิจเข้าตรวจทุกคืนก็ตาม
ก็ยังมีคนร้ายลงมือก่อเหตุอย่างต่อเนื่อง
ล่าสุดก็เลยไปแจ้งความไว้ที่สภ.เมืองกระบี่นะคะ
ช่วงสายเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ก็แจ้งกลับมาว่า
มีคนไปพบตู้เติมเงินลักษณะนี้
ถูกทิ้งอยู่ในป่าข้างสนามฟุตบอลย่าเทียมอาริน่า
ห่างจากจุดเกิดเหตุห้าร้อยเมตร
เมืองต้นก็ตรวจลายนิ้วมือแฝงหาร่องรอยหลักฐานของคนร้ายแล้วค่ะ